แหมนักชกระดับมือพระการขนาดนี้
แต่ว่าตอนนี้มีผู้ท้าชิงนะคุณ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ท่านผู้ว่ากับพี่เขาทรายของเรา
พรุ่งนี้ชกกันจริงจะเป็นอย่างไรนะฮะ

นี่มัวมากคุณพูดว่ามัดหนักไม่เบานะครับ

เพราะว่าเตรียมขึ้นชกเวที
กับเขาสายกาแล็กซี่อดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย
รายการมวยการกุศลวันพรุ่งนี้แล้ว

แชมป์โลกเจอกับท่านผู้ว่า
ซึ่งท่านผู้ว่าเขาก็มีแชมป์โลกเป็นครูสอนเหมือนกัน
ก็คือแชมเปียนมวยโลกสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยอดีตรอง
อดีตรองแชมเปียนมวยโลกสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ก็คือครูเชิดศักดิ์ศรีดาพฤกษ์

นะฮะพรุ่งนี้จะสู้ลีลาพี่เขาทรายได้หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
รู้แต่เพียงว่าผมก็มั่นใจว่าเป็นฝ่ายชนะ

ขณะนี้ถือว่าพร้อมเต็มร้อยครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากบอกท่านผู้ชม

หาชมไม่ได้อีกแล้วในทศวรรษนี้
อนาคตเส้นทางมวยอาชีพแชมป์โลกอันเกรียงไกร
อาจจะต้องมาทิ้งชื่อเสียงไว้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอย่างแน่นอน

นอกจากท่านผู้ว่าจะขู่แบบนี้แล้วนะฮะ
ครูมวยของท่านผู้ว่าคือครูเชิดศักดิ์เขาก็ขู่เหมือนกัน

เพราะความเฉื่อยจากการขาดการฝึกซ้อม
สมองไม่ฉับไวในการแก้เกมเหมือนในอดีต
อันนี้ผมเอาคำพูดของครูเข้ามานะ
ที่เขาใส่เพิ่งกดเครื่องผมนะฮะ
สำหรับการชกมวยการกุศลเพื่อหารายได้สนับสนุนการศึกษาครั้งนี้นะครับ
ก็จะมีขึ้นที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนทงธานี
อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดคู่หยุดโลกเนี่ยนะครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ
มีคู่มวยมันสิบคู่
คู่สำคัญก็อย่างที่บอกไปเป็นคู่หยุดโลก
ชกกันระหว่างผู้ว่าอนุสรแก้วกังวาน
อดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย
งานนี้ไม่รู้จะสมราคาคุยหรือไม่นะครับ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็คุยแบบเดียวกันนั่นแหละ

แน่ อยากฟังเสียงพี่เขาทรายเหมือนกัน เออนะพรุ่งนี้

บ่ายสามเป็นต้นไปนะคะที่โรงเรียนธงธานี
อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดสิบคู่

กองเชียร์ก็ไม่รู้จะเชียร์ใครในใจ บางคนก็อยากเชียร์แชมป์โลกอดีต แชมป์โลกบางคนก็ต้องเชียร์พ่อเมืองของเรา อ๋อ อ๋อ ไม่กล้าออกเสียงดังนะ ข้าราชการใต้บังคับบัญชาไม่กล้าออกเสียงเชียร์ดังนะ พอพอพ่อเมืองโดนชก